ไปดูเหตุการณ์ผู้ชายสองกลุ่มมีปัญหากันที่นนทบุรี
แต่จุดเริ่มต้นของปัญหามันเกิดจากผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตแฟนของผู้ชายคนหนึ่ง
เขาไปรับงานเอ็นเขาบอกว่าอีกฝั่งนึงอะ
เอาตัวเขาเองไปพูดเสียหาย
ว่าไปรับงานอย่างนู้นอย่างนี้ก็ทำให้เขาไม่พอใจ
ก็เลยผู้ชายสองฝ่ายก็เลยต้องนัดเคลียร์กัน
เคลียร์ไปเคลียร์มายังไงไม่ลงตัว
มีเสียงปืนดังขึ้นมาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต

เลยเปิดประตูเข้าไป ไอ้คนตาย บอกว่ามึงเก๋าเหรอมึงมีปืนเหรอมึงกล้ายิงเปล่าผมถีบประตูเข้ามาเปี้ยงผมก็เลยหยิบปืนยิงไปเปี้ยงเดียวแล้วมันก็วิ่งหนีไปหมดเลยไม่ไม่จริงครับ คุณไปเอากล้องแถวนั้นมาดูได้เลยว่ามันมากันกี่คน

แฟนนี่ผู้หญิงนี่แหละตัวพาปัญหาที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ครับ
นี่คือคำสารภาพของในนัทผู้ต้องหา
ที่ก่อเหตุยิงในตีบางไผ่ช่างสักลายจนเสียชีวิต
หลังไปเคลียร์ปัญหาให้กับเพื่อนเมื่อสองวันก่อน
ที่บ้านพักหลังหนึ่งหลังวัดบางไผ่พระอามรามหลวง
หลังเจ้าตัวหลบหนีไปกบดานถึงเพชรชบุรี
โดยเหตุผลสำคัญที่เจ้าตัวอ้างคือ
ถูกกลุ่มคู่อบริแปดคนบุกมาหาถึงบ้านของเพื่อน

ให้ต้องยิงปืนไปเพื่อป้องกันตัว
ต้นเหตุของเรื่องนี้คืออดีตแฟนของในนัทที่โทรศัพท์ไปหาผู้ใหญ่เพชร
หนึ่งในกลุ่มเพื่อนของผู้ตายว่าให้เลิกพูดถึงเจ้าตัวในทางที่ไม่ดี
หลังไปรับงานเอ็นเมื่อหลายวันก่อน
หากไม่เลิกพูดนายนัทจะเอาปืนไปตบในกล้าวถึงที่บ้าน
แต่ตัวของผู้ก่อเหตุนั้นยืนยันไม่ได้พูดแบบนั้น
และไม่รู้จักกับนายกล้าวและกลุ่มของผู้ตายด้วย
ผู้ใหญ่เพชรหนึ่งในตัวละครหลักของเรื่องนี้

อดีตแฟนของในนัทโทรศัพท์มาพูดแบบนี้กับตัวเองจริง
แต่ในนัทจะเป็นคนพูดแบบนี้หรือไม่ตัวเองไม่รู้
แต่ตัวของในนัทไม่น่าจะมายิงเพื่อนของตัวเอง

เพราะทุกคนที่ไปต้องการไปเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นให้จบ
ยืนยันไม่มีใครพกอาวุธปืนไป

ไม่ได้ไปกันแปดคนตามที่ในนัทกล่าวอ้าง
เขามาบอกกับเราใช่ไหม ว่าว่ายังไงครับ ใช่ครับ
ว่าถ้ากล้าพูดสักสามคำเขาจะเอาปืนตบหน้าก้าว

แต่เขาไม่น่าควรทำขนาดนี้

เพราะเจตนาเราก็เข้าไปแค่คุยกับเขาไม่ได้ถ้าถ้าเจตนาพวกผมเข้าไปทำร้ายเขาว่าพวกผมไม่ไปแค่นั้นเราพูด
พ่อของผู้ตายดีใจที่คนร้ายมอบตัวและตำรวจสามารถจับกลุ่มได้
แต่ลึกแล้วต้องการให้ตำรวจวิสามันให้ตายตามลูกชายไป
เพราะถ้ายังอยู่ก็ไม่รู้จะไปยิงใครอีกเหมือนลูกชายของตัวเองหรือไม่
ยืนยันลูกตัวเองเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องชกต่อยกับใคร
และที่ผ่านมาก็เป็นคนที่คอยเคลียร์ปัญหาทุกอย่างให้กับเพื่อนในกลุ่ม
เพราะต้องการให้ทั้งหมดกลับมาคืนดีกัน
ก็อยากให้สามัญตามกันไปเลย
เอาไว้เดี๋ยวมันก็ยิงคนอื่นต่ออีก

ก่อนจะทำพิธีเผาศพในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
เพราะกลัวกลุ่มเพื่อนของผู้ตายรุมประชาธรรม
โดยวันพรุ่งนี้จะควบคุมตัวไปแถลงข่าวที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแทน